กลับมาติดตามกันต่อกับประเด็นที่กำลังเป็นที่จับจ้องของสังคม
เรื่องเล็กแต่ว่ามันกลายเป็นแบบว่าโอ้
ของการไปจอดรถขวางบ้านของคุณป้าหลังหนึ่ง

ต้องทำให้เจ้าของบ้านคือคุณป้านี่ก็ค่อนข้างจะโมโหเหมือนกันนะ

เขาเรียกว่าเอาทั้งพลั่วทั้งขวานไปทุบรถทีเดียวนะครับ
ล่าสุดครับคุณป้าที่อยู่ในคลิปออกมาเปิดใจบอกว่า
ไม่ได้ทำเกินกว่าเหตุเนื่องจากว่าเดือดร้อน
เพราะว่าแน่นอนหมู่บ้านนี้มีตลาดล้อมอยู่นะครับ

เพราะว่าไม่มีสิทธิ์จะปิดกั้นให้เจ้าของบ้านออกจากบ้านไม่ได้
ให้คุณผู้ชมไปฟังเสียงของคุณป้าที่แถลงข่าวเปิดใจที่หน้าบ้านกันเลยครับ
ไม่ได้ทำเกินกว่าเหตุแต่เป็นเป็นการกระทำ
ที่ชอบด้วยเป็นความเขาเรียกว่า เป็น เป็นความชอบทำที่จะต้องทำอย่างนั้นเพื่อปกป้องสิทธิ์ของตัวเอง
เพราะอยู่ดีเรามาถูกปิดกั้นไม่ให้ออกจากบ้านได้อย่างไร
คุณรู้แล้วคนที่มาซื้อของในตลาดก็รู้แล้ว
ถ้าเป็นบ้านคุณคุณจะทำอย่างนี้เหรอถามว่า
คือสิ่งสำคัญที่สุดเนี่ยต้องขอเรียนให้
ว่าเราจะต้องใช้วิธีไหน
เขาเดือดร้อนนะฮะแล้วก็
เขาก็ต้องมีสิทธิ์ที่จะป้องกันสิทธิ์ของเขานะคะไม่ใช่ว่าเขาจะทำเกินกว่าเหตุไม่ใช่
คนที่จอดรถน่ะต้องมีจิตสำนึกนะคะเพราะว่าเราอยู่ในพื้นที่ของเราอยู่แล้ว
คือเราอยู่ในหมู่บ้านคุณเข้ามาบุกลุกพื้นที่เขาคุณเข้ามาละเมิดสิทธิ์เขา
คุณเข้ามาโดยที่คุณไม่คุณไม่ได้มีความจะไม่มีจิตสำนึกเลยว่า
นี่คือหมู่บ้านเขาเขาอยู่อาศัยนะคะ คุณป้าคะมีกระแสข่าวว่าคุณป้าเนี่ยค่ะ
มีการอาชีพผิดกฎหมายหรือว่าเป็นผู้อิทธิพลอันนี้มีการชี้แจง
ขอเรียนให้ทราบว่านะคะว่าการที่เราร้องเรื่องตลาดนะคะ
จากฟ้องผู้ว่ากทมสองตลาด แล้วไปออกใบอนุญาตให้ก่อสร้างอาคารตลาดออกมาเป็นเจ็ดตลาดนะคะเจ็ดตลาดแล้วยังละเลยให้มีการทำตลาดเพิ่มอีก
สามตลาดรวมเป็นสิบตลาดอยู่ในหมู่บ้านนี้นะคะแล้วก็ติดติดกันด้วยนะคะตลาดติดติดกันนะคะ
คือตลาดซ้ายคือตลาดสวนหลวงหนึ่งตลาดขวามือของบ้านคือตลาดเบิ้ลมาร์เก็ตตลาดถัดไปก็คือตลาดยิ่งนารา
ถัดไปตลาดรุ่งวานิชถัดไปตลาดร่มขาวที่เพิ่งงอกมาใหม่แล้วก็ตรงข้ามเยื้องๆคือตลาดมะขามร่มรื่น
ตลาดร่มเหลืองที่มีพื้นที่เกือบสามสามไร่แล้วนี่ล่าสุดคือเอาบ้านมาดัดแปลง
มาทำเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตแจ้งไปทางศาลให้ทราบว่ามีการอ่า
ละเลยในการปฏิบัติหน้าที่นะคะแล้วก็เดือดร้อน จะสู้ยังไงครับ
เราก็กราบเรียนทางผ่านสื่อไปยังประธาน
ประธานคอสชช่วยเข้ามาดูว่ามันเกิดอะไรขึ้นในหมู่บ้าน
ว่ามันเกิดเป็นดงตลาดได้อย่างไรนะคะแล้วก็ขอความกรุณาคืนความสงบสุข
คืนพื้นที่จัดสรรที่ดินเพื่ออยู่อาศัยให้กับประชาชนด้วย

เป็นตัวกำหนดพื้นที่

นะฮะแล้วต้องเป็นไปตามข้อจัดสรรที่เขาถือ

นี่แหละฮะก็เป็นการเปิดใจล่าสุดของคุณป้าที่เป็นเจ้าของบ้านหลังนี้
ถามความชอบทำเรื่องของจิตสำนึกจากสังคมด้วย

คือเป็นหมู่บ้านอยู่อาศัยตลาด เยอะจริงๆอันนี้ก็ ต้องยอมรับนะคะ มันเยอะมากนะ เอออะครับ